ข่าวลือกันหน่อยดีกว่าช่วงนี้แหมลือสะพัดเหลือเกิน
ตอนรักเนี่ยคนก็ดูกันเยอะแยะ
พอตอนนี้มันมีข่าวเมาส์ข่าวลือว่าคู่นี้ที่มันรักเวอร์เนี่ย

ตรงแล้วก็น้องเบสเราก็ถามตัวเองแบบนี้

คือเรื่องของเรื่องมันมาจากเพจข่าวเมาส์กันคุณผู้ชม

ตอนนี้เขาไม่หวานหวีดกันแล้วนะจ๊ะ

ชาวเน็ตก็โยงไปที่คู่หวานน้องเบสกับน้องตรงค่ะ
คือพักหลังเนี่ยหลายคนก็สังเกตว่า

คู่นี้เขาโพสต์ภาพน่ารักกันตลอดเนาะ
ก่อนที่วันจะมีแบบวันศึกแดงเดือดที่ผ่านมานี่ไง
เบสแล้วก็ตรงแล้วก็ครอบครัวพี่สมรักนี่นะคะก็
ก็โพสต์ภาพสยบข่าวลือไปเลย
ล่าสุดค่ะหนุ่มตรงเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐ
เราก็ถามน้องตรงเอาจริงมีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า
เพราะเราก็ใจบางเหมือนกันนะไม่อยากให้คู่นี้มีปัญหากันนะ

น้องเขาบอกว่าผมยังรักกับน้องเบสดีเหมือนเดิมครับพี่
เพียงแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยเจอกันน้อยมาก
เพราะว่าไลน์น้องตรงเขาฮอตคุณช่วงนี้

แล้วก็มีละครอีกหนึ่งเรื่องอีกนะฮะ

ซึ่งทางน้องเบสเองก็เข้าใจคือพูดง่าย

ไม่ได้เป็นว่ากบกระแสข่าวลืออะไรนะ

เอาไว้ตั้งนานแล้วอยากจะไปดูด้วยกัน

ไม่ได้ตั้งใจว่าลงรูปคู่กลบข่าวลือว่าเลิกกัน
ซึ่งน้องตรงๆเนี่ยก็ยืนยันว่ารักเราผมกับกับน้องน้องเบสเนี่ยนะยังรักกันดีอยู่ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงค่ะเดี๋ยวไปฟังตรงๆหน่อยค่ะ พอตอนนี้มันมีเรื่องงานเข้า
มาด้วยแล้ว น้องก็ถ่ายละครมี ยูทูบ อีกต่างหากเพราะฉะนั้นการที่

ยังไม่หมดโปรยังไม่ได้เลิกหวานกันนะคะ
คือมันไม่ใช่โปรโมชั่น
หรืออะไรหรอกครับบางคนอาจจะรู้สึกว่า
เฮ้ยเขาหมดรักกันแล้วหรือเปล่า

หรือว่ามันเป็นยังไงแต่ผมอยากบอกว่า

มันก็มีบ้างแหละทะเลาะกัน
ดีใจมีความสุขเสียใจ

เพราะว่าอะไรไหมคนรักที่ดีคือต้องสนับสนุน

เบสเองก็งานเยอะตรงก็งานเยอะ
สนับสนุนกันไปแบบนี้งานเยอะเงินเยอะ

ก็เดี๋ยวรอดูโมเมนต์หวานของทั้งคู่ต่อไปแล้วกันนะ